พาคุณผู้ชมไปท้องถนนสำหรับเหตุการณ์อุบัติเหตุ
รายวันที่เกิดขึ้นคราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องของรถส่งน้ำแข็งค่ะ
จังหวะที่คนขับรถเนี่ยเปิดประตูปรากฏมอเตอร์ไซค์ขับขี่มาอย่างรวดเร็ว
ชนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บกันทั้งคู่เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะปรากฏว่าคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเสียชีวิตนะคะตอนแรกเนี่ยเขาบาดเจ็บหนักเลยค่ะก็พยายามจะช่วยกันปั๊มหัวใจระหว่างที่รอรถพยาบาลเนี่ยค่ะจังหวะนี้คนเปิดประตูลงมานะคะคนนี้ก็ได้รับบาดเจ็บนะคะนี่คือเหตุการณ์ที่หน้าร้านขายของชำริมถนน สี่ศูนย์ศูนย์หก กระเฉดคลองช้างตายที่ตำบลมาบ
ค่ะอำเภอพัฒนมพัฒนิคมพัฒนาที่จังหวัดระยองค่ะตอนที่กู้ภัยไปเนี่ย
ก็มีคนเจ็บสองรายนะคะคนขับรถน้ำแข็งถูกชน
ร่างถลายไกลออกไปประมาณสิบเมตรก็หายใจ อ่อนแล้วล่ะนะคะ
แต่ว่าก็สุดท้ายเสียชีวิตระหว่างที่นำส่งโรงพยาบาลค่ะ
นายอนุสรคนที่นั่งข้างคนขับเนี่ยค่ะรถน้ำแข็งเนี่ยนะคะ
บอกว่ากำลังจะไปส่งน้ำแข็งตรงนี้ค่ะ
จะถึงร้านแล้วเขาเห็นผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์สายไปสายมาลักษณะเหมือนคนเมา
คนขับรถเขาก็เลยขับแซงขึ้นมา
แล้วพอมาถึงตรงนี้กำลังจะเปิดประตูรถลงไป
ก็ปรากฏว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ชนกันอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
เบียดชนกับคนขับรถอย่างจังเลยจนทำให้คนขับได้รับบาดเจ็บ
ส่วนคนขี่มอเตอร์ไซค์สุดท้ายเสียชีวิตค่ะ